คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ต่อค่ะ
ที่เมื่อวานเราเล่าไปว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เขากลัวมากเขาไปเล่นพนันออนไลน์
ได้เงินมาเกือบสองล้าน
มาเอาตัวเข้าไป แล้วก็รีดไถเงิน อืม
เขาบอกจ่ายเงินมาเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
จ่ายไปสี่แสน พระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์ประมาณสักสองแสนได้ครับ
สุดท้ายแล้วจากการตรวจสอบก็คือชายชะกันสิบห้าคนนี้
มีสี่คนที่เป็นตำรวจ
คือเขาอ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าเอ๊ะตกลงเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เป็นตำรวจสี่คนค่ะทีนี้ก็ต้องขยายผลต่อแล้วคนอื่นอื่นอะ
เป็นใครเออเป็นตำรวจด้วยหรือเปล่าหรือเป็นใครกันแน่
ก็สี่คนเป็นตำรวจแล้วที่เหลือแต่มาด้วยกันอะ
นี่ถ้าเป็นตำรวจหมดเลยนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย ใช่พี่อุ๋ย
ล่าสุดวันนี้ค่ะที่สอนอบังนา
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจรีไตรรงผิวพันธ์
ทางผู้เสียหายทางทนายความก็มาเจอตำรวจเอาหลักฐานมาให้เพิ่ม
แต่ผู้เสียหายเหมือนกับว่าขอเลื่อนการให้ปากคำมาค่ะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยมีสิบห้าคน ครับ
ใส่ชุดธรรมดาก็คือไม่ได้ใส่เครื่องแบบ ใช้รถยนต์เจ็ดคันในการก่อเหตุ อืม อู้เจ็ดคันเลยเหรอ
อุ้มพาผู้เสียหายทั้งครอบครัวค่ะพ่อแม่ลูกสามคน
อุ้มไปจากร้านอาหารในซอยอุดมศุกร์สิบเอ็ด ไปกันโชคทรัพย์
อ้างว่ามาทวงเงินคืนให้กับเว็บพนันพาตระเวนไปตามจุดต่าง
รวมถึงบ้านญาติของผู้เสียหายและบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อจะเอาทรัพย์สิน
ผู้เสียหายก็เลยยอมยอมมอบเงินให้
คนร้ายก็เลยปล่อยตัวผู้เสียหายประมาณเที่ยงคืนสิบมีนาคม
แล้วก็นัดหมายมอบเงินกันสี่แสนบาท
เลี่ยมทองอีกมูลค่าประมาณสองแสนกว่าบาทในวันรุ่งขึ้น
ก็คือสิบเอ็ดมีนาคม นี่นะคะก็เป็นท้องที่ของสภ.ครับ บางแก้ว
กลุ่มผู้ก่อเหตุบางส่วนเป็นตำรวจจริงค่ะ
มีหลักฐานจากการบันทึกการให้ถ้อยคำที่ตำรวจผู้ก่อเหตุจัดทำขึ้น
และนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนสอนอบังนาอ้างว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้เป็นคนรับเงินจากผู้เสียหาย
ในบันทึกลงชื่อตำรวจสังกัดตำรวจไซเบอร์สองนาย
ในจำนวนนี้มียศสารวัตรนะคะ
ส่วนอีกสองนายสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
มีชื่อแต่ไม่ได้ลงลายมือชื่อเอาไว้
นี่ค่ะตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างสอบสวน
ว่าตำรวจที่ก่อเหตุมีหน้าที่อะไร
มีหน้าที่สืบสวนเว็บพนัน
หรือไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเองหรือเปล่า
ตำรวจที่ร่วมก่อเหตุคุณมีหน้าที่อะไร
ถ้ามีหลักฐานว่าก่อเหตุจริงเนี่ยนะคะ
โดนทั้งวินัยทั้งทางอาญานะคะ
พฤติการการทวงเงินแบบนี้เป็นความผิด
ตำรวจไม่มีหน้าที่ไปทำงานรับใช้ให้กับเว็บพนัน
ดังนั้นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือไม่เป็นตำรวจก็ตาม
ใครที่ไปร่วมก่อเหตุเหตุการณ์นี้ต้องโดนหมดนะคะ
ส่วนเงินสี่แสนบาทพระเลี่ยมทองมูลค่าสองแสนกว่าบาท
ที่ผู้เสียหายเขาให้ไว้กับตำรวจที่ก่อเหตุนะคะ
อยู่ไหนอยู่ระหว่างการตามหานะคะ
รู้มาว่าอยู่ในกลุ่มคนร้ายสักคนนึงนั่นแหละ
แต่เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนร้ายที่เป็นตำรวจนะคะ

ในกลุ่มหนึ่งในสิบห้าคนที่ไปร่วมกันก่อเหตุ
ส่วนเว็บพนันออนไลน์ที่ผู้เสียหายเขาเล่นจนได้เงินเกือบสองล้านเนี่ยนะคะ
ทางกระทรวงสั่งปิดและกระทรวงดีเอสสั่งปิดเรียบร้อย
แล้วก็ขยายผลเตรียมเอาผิดเจ้าของเว็บด้วยค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราต้องว่าตามพยานหลักฐานก่อนนะครับ
พยานหลักฐานเนี่ยตอนนี้มีคนร้ายสิบห้าคนผมยังยืนยันนะครับ
ต่างที่ผู้เก่าหา ร้องไว้นะครับให้การไว้มีทั้งหมดสิบห้า
คนเราต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันมีใครบ้าง
แล้วก็ปรากฏตามบันทึกให้ถ้อยคำนะครับที่ทางพนักงานสวนเนี่ยได้รับมาเนี่ย
บันทึกให้ด้วยคำว่ามีการบันทึกว่าเชิญผู้เก่าหามานะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับคดีนะมาขอตรวจสอบหน่อยเนี่ยก็ปรากฏชื่อตำรวจอยู่สี่
สี่มีลงลายมือชื่อสองไม่ลงลายมือชื่อสองตอนนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
ที่ผู้สื่อข่าวถามว่าตำรวจจะช่วยกันไหมไม่มีหรอกครับท่านดูในองค์กรตำรวจเราอะ
ตำรวจที่ทำผิดกฎหมายก็มีแต่ตำรวจแล้วครับที่ไปจับนะฮะ
ตำรวจจับตำรวจเนี่ยเกิดขึ้นเสมอนะครับนะไม่ใช่
ไม่ใช่คดีนี้คดีแรกนะฮะทุกคดีตำรวจที่กระทำความผิด
คนที่ไปจับก็เป็นตำรวจทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ไว้วางใจนะครับว่าตรงไปตรงมา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราขยายผลเพิ่มนะคะเดินทางไปที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง
ใกล้กับร้านอาหารที่ทางผู้เสียหายเขาไปนั่งกินข้าวก่อนจะโดนอุ้มไปอะค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของร้านกาแฟเขาก็บอกว่าช่วงประมาณห้าโมงเย็นวันเกิดเหตุ
มีผู้ชายผมเกลียน ลักษณะทุ้มขับรถมาจอดที่ลานจอดรถมาสั่งกาแฟที่ร้านสิบกว่าแก้ว
กว่าแก้วเลย อืม เออสั่งสิบกว่าแก้ว เหมือนกับไปกินกาแฟรออะไรบางอย่าง ครับ
อีกสักแป๊บหนึ่งมีรถเก่งเข้ามาหลายคันเลยขับมาประกบรถของผู้เสียหายตามเข้ามาถึงลานจอดรถ
ใกล้กับร้านอาหาร จากนั้นผู้ชายผมเกลียนคนนั้นก็ออกจากร้านไป เจ้าของร้านไม่รู้เหตุการณ์หลังจากนั้นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่สังเกตเห็นว่าที่ลานจอดรถมีกลุ่มผู้ชายยืนมุงรถของผู้เสียหายหลายคนมาก
ผู้ชายกลุ่มนี้ก็ขับรถตามกันไปออกไปจากร้านไปเจ้าของร้านกาแฟบอกไม่รู้เลยว่าเป็นตำรวจที่มาอุ้มผู้เสียหายออกไปจากร้าน
หลังเกิดเหตุจนถึงวันนี้ ไม่สามารถเปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลังได้อะคุณผู้ชม
มุงพลิกมุงแล้วก็เดินมาเคลียร์ตรงนี้มันมีจอดรถหลายคันอะเขาเข้ากันมาหลายคัน เคลียร์นี่เคลียร์ในลักษณะ
เคลียร์นี่คือเคลียร์ในลักษณะยังไง พี่ไม่ได้รู้พี่ยืนพี่ยืนอยู่ตรงนี้เอง ใช่ใช่เป็นกลุ่มให คือแค่เห็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆ

จอดรถเนี่ยคือต้องทานกาแฟถ้าไปที่อื่นพี่จะถามว่าจอดนานไหมอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายคนอ้วนนี่ตัดผมเป็นไหมคะผมเกรียน เกรียนไงคะ
เกียรเกียนเกียนตามตามข่าวที่ออกอะเพราะพี่เมื่อวานนี้มั้งรู้สึกว่าข่าวมันจะออกตอนเช้าแล้วพี่เฮ้ย เป็นแก๊งเดียวกับที่มาตรงนี้เลย
ครับจริงแล้วคือผู้เสียหายส่งมอบเงินให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่สพบางแก้ว
จริงอ๋อที่โรงพักเลยเหรอผู้กำกับสภบางแก้วบอกว่าก็ได้เชิญผู้เสียหายมาเจอที่สภบางแก้ว
ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สภบางแก้วจริงจริงครับ บุคคลดังกล่าวมาใช้สถานที่ค่ะ
ม้าหินหน้าห้องสืบสภ.บางแก้ว ตำรวจเขาบอกว่าอ้าวก็เห็นเป็นตำรวจเหมือนกัน อืม
มานัดเจอกันม้าหินหน้าห้องสืบเขาก็อำนวยความสะดวกให้กัน
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตำรวจสภบางแก้วเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แค่มาใช้พื้นที่ของเขาเท่านั้นแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าใช้พื้นที่ทำอะไรก็เห็นว่าเป็นตำรวจเหมือนกัน

ใช่ก็ปล่อยให้ปล่อยให้มานัดเจอกันที่ม้าหินส่งมอบเงินให้กัน

ทำท่าตรงนี้หรือเปล่า
กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับได้มาขอใช้ ห้องนะครับของห้องสืบสวน ห้องสืบสวนสภ.บางแก้วในการที่มาดำเนินการในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยเห็นว่าคนที่มาขอใช้นะครับเป็นตำรวจด้วยกันนะครับ
ก็จึงอำนวยความสะดวกในการให้ใช้สถานที่
แต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับ

ผู้เสียหายก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้ว
แต่ได้เข้ามาที่หน้าห้องสืบสวนสภ.บางแก้วตามนั้นครับ
ทีนี้ที่แน่ว่าสี่ในสิบห้าคนเป็นตำรวจใช่ไหมคะ
ก็ถูกแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวและข้อหากันโชคทรัพย์เอาไว้ก่อนเบื้องต้นนะคะ
มีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายสองโมงตอนที่สื่อไปที่ปากซอยอุดมศุกร์
ไปรอรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ค่ะ

เหมือนกับว่าแก๊งนายตำรวจในสี่คนไปให้ปากคำเพิ่มจังหวะที่สื่อ
ไม่ได้อยู่โรงพัก ก็เลยไม่ทันได้ภาพได้อะไรมาอืม
ใช้เวลาสักชั่วโมงนึงแก๊งตำรวจเนี่ยที่ก่อเหตุเขาก็กลับไป
มีการขออนุมัติศาลมีนบุรีออกหมายค้นบ้านหลังนึง
แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ
ซึ่งเป็นบริษัทรอปภของนายตำรวจยศพันตำรวจรีสังกัดหนึ่งค่ะ
เตรียมขออนุมัติศาลออกไหมจับผู้ต้องสงสัยสี่คนค่ะ
เป็นประชาชนสามคนเป็นตำรวจหนึ่งนาย
เป็นคนที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ที่ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านจำได้ใช่ไหมคะ
ดูสิก็งั้นก็หมายความว่ามีตำรวจไม่ใช่แค่สี่
ก็มีอีกที่ร่วมก่อเหตุนี้
ตำรวจตอนแรกเขาปฏิเสธเขาอ้างว่าเขาปฏิบัติหน้าที่
คำถามคือคุณมีหน้าที่อะไรคุณไปทำอะไร